นี่ครับที่เดี๋ยวก่อน ยังไม่ไป ไปดูอาชีพที่เขาสร้างรายได้ให้กับประชาชนในจังหวัดนครปฐมนะครับเป็นอาชีพในการสานพลาสติก
จากนั้นก็หาเวทีให้ไปจัดแสดงและหาตลาดให้ด้วย
ภายในจังหวัดนครปฐมแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงเนี่ย
ค่ะเขาจะติดต่อมาเราก็จะส่งของของเราเนี่ยไปร่วมกับ
ก็ไปร่วมก็ไปสาธิตการทำการจำหน่าย
กลุ่มแม่บ้านงานจักษานบ้านโพรงมะเดือ
มีนางสมศรีโชธหาเป็นประธานกลุ่ม
โดยร่วมกับสมาชิกกว่า สามสิบ คน
คิดต่อยอดจากการที่ได้รับการอบรมมา
และออกแบบสินค้าให้หลากหลายมากยิ่งขึ้น

รวมถึงไม่หยุดที่จะพัฒนาฝีมือ
และลวดลายให้สวยงามอยู่เสมอด้วยครับ
เราก็จะดูแบบในเน็ตมั่งอะไรมั่งเนี่ยก็คือเหมือนเหมือนยังไงอะในกลุ่มเราก็ช่วยกันคิดบางทีเราเราดูจากแบบว่าตะกร้าพวกอะไรที่มันเป็น พลาสติก พลาสติกเลยแล้วเราก็มาเอามาดัดแปลงเอาเชือกมาทำอะค่ะ ก็สมาชิกก็ช่วยกันแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนว่าออเดอร์เขามาแบบไหนแต่ส่วนมากอะก็คือจะแบ่งกันไปถ้าสมมุติว่าออเดอร์มาร้อยหนึ่งในทีมงานใครว่างอะไร
แบ่งกันไปคนละสามใบสี่ใบอะไรอย่างเงี้ย นอกจากนี้กลุ่มแม่บ้านงานจักสานบ้านโพรงมะเดื่อ
ยังฝึกสอนให้ผู้สนใจเข้าไปเป็นสมาชิกใหม่
ได้เรียนรู้วิธีการสารเส้นพลาสติกให้ฟรี
ทีมงานเราก็สอนฟรีทุกคนอยู่แล้ว

ถ้าสมมุติว่าเขาอยากจะสอนลายยกหรืออะไรเงี้ย
เราก็จะเอาคนที่เก่งลายยกมามาสอน
ก็คือในกลุ่มเราแบบเหมือนจิตอาสา
เราก็จะไปสอนตามโรงเรียนตามเทศบาล
ตามอบตอะไรอย่างนี้ค่ะ ที่เขาขอมา

ได้รับการรับรองจากสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม
ให้แสดงเครื่องหมายมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน
เป็นเครื่องหมายการันตีว่าของเขาดีจริงครับ
ก็ต้องขอมอบเงินสนับสนุนอาชีพดีๆแบบนี้
ให้กับกลุ่มแม่บ้านงานจักษานบ้านโพรงมะเดือ
ได้นำไปพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ดีแบบนี้ตลอดไปนะครับ
ขอเสียงกลุ่มแม่บ้านบ้านพงมะเดื่อหน่อยครับ
เย้ เฮ้

คุณไม่ได้ใครที่ไหนก็ทำได้นะดิฉันรู้สึกว่าที่บ้านมีเยอะด้วย
เดี๋ยวจะกลับไปดูว่าอาจจะใช่ก็ได้ไม่แน่ใจเหมือนกัน
คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูการประมูลของกลางกันที่จังหวัดเชียงราย
ตลอดข่าวนำเสนอทั้งทีมไม่ธรรมดาแน่นอนจะเป็นยังไงไปดูค่ะ
ครับต่อไปไก่ตัวที่เจ็ดครับห้าร้อยบาท นับครั้งที่สามครับ ครับ
รถประมูลบ้านประมูลของอื่นเลย

ไก่ชนนะคะ นี่แหละค่ะงานนี้สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค
ห้า หรือว่าปปสภาคห้านะคะนำไก่ชนจำนวน หกสิบเจ็ด ตัว
ประกาศขายทอดตลาดบริเวณชุมชนหมู่ที่ สิบหก บ้านสันต้นก้อ ตำบลบ้านดู่ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายค่ะ
บรรยากาศการประมูลเป็นไปอย่างคึกคักเลยนะคะ
เนื่องจากเป็นการประมูลโดยปากเปล่าค่ะต่อหน้าคณะกรรมการ
โดยมีเซียนไก่จากหลากหลายพื้นที่เข้าร่วมการประมูลเพียบเลยนะคะ
มาเล็งกันใหญ่เลยคุณค่ะสีสันนี่นะสวยมากนะคะ
สำหรับการประมูลในครั้งนี้เป็นไก่ชนเพศผู้จำนวนหกสิบเจ็ดตัว
แยกการประมูลออกเป็นรายชุดค่ะตั้งแต่ สามถึงห้า ตัวและแยกเป็นรายตัวด้วยนะคะ
ไก่ตัวไหนที่มีฝีมือแล้วก็หน่วยก้านดีจะมีราคาสูงตามไปด้วย
ซึ่งราคาจะเริ่มต้นตั้งแต่เจ็ดร้อยไปจนถึง เจ็ดพัน บาท
รวมแล้วกว่าหนึ่งแสนบาทเลยทีเดียว
คนที่ไปประมูลได้ก็ดีอกดีใจ
นำไก่ชนกลับไปเลี้ยงเพื่อที่จะนำไปใช้ในการชนไก่
แข่งขันกันต่อไปนั่นเอง ครับ
ให้ดูภาพกันสักเล็กน้อยคุณค่ะ

ใช่คนที่ดูไก่ชนเป็นเขารู้แหละ
ด้านนายวิชัยชัยมงคลผู้อำนวยการ

ที่ยึดจากกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดแล้วก็อายัดทรัพย์ไว้
ซึ่งผู้ต้องหาได้เปิดเป็นซุ้มไก่ชน
และว่าจ้างบุคคลอื่นมาเลี้ยงไว้เมื่อคดีถึงที่สุด
จึงมีการนำมาเปิดประมูลตามระเบียบนั่นเอง
แม่เวลานี้มันเร็วจริงเลยนะ
ผ่านไปไวเหมือนโกหกหมดแล้วหนึ่งชั่วโมงเต็มนะคะ
วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมที่ส่งข้อความผ่านทางไลน์
มีเยอะแยะทักทายเรา ไม่มีเวลาได้อ่านเลย
วันนี้รีบมากข่าวเยอะมากและที่สำคัญนำเรื่องราวดีมาฝากคุณผู้ชม

ส่วนช่วงนี้เราสองคนพร้อมทีมงานต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ